นี่กำลังจะพูดอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมว่าผู้หญิงเราเนี่ย
เวลาโกรธหลายคนบอกว่าผู้ชายหาวิธีการง้อไม่ยากหรอก
พาไปกินของอร่อยก็ดีด้วยแล้ว

คือเห็นแม่เป้ยไปนั่งทานซูชิ
เป็นคนอัพในอินสตาแกรมนะคะว่าเออรู้งี้เนี่ยพาแม่มาซูชิบำบัด

เอาจริงของกินอร่อยมันก็ไม่สามารถมาง้องอนผู้หญิงได้กับทุกเรื่องหรอกนะคะ
เห็นภาพแบบนี้ก็ต้องบอกว่าโล่งใจไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เชื่อว่าปัญหาอะไรที่ติดค้างคาใจกันอยู่ในครอบครัวน่าจะดีขึ้นแล้วแหละ
บอกว่าให้พี่ป๊อปดูแลแม่เป้ยดีหน่อยนะ
ข้อความก็แซวด้วยนะคะว่าแค่ซูชิยังไม่พอ
อาจจะต้องจัดมาด่วนเลยทั้งรองเท้ากระเป๋าแพงให้อีกหน่อย
คุณแม่น่าจะอารมณ์ดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ
แต่ก็ว่าถืออย่างที่บอกนะคะเป็นสัญญาณที่ดีของครอบครัว
แล้วก็เรื่องนี้สอนให้รู้นะคะเป็นภาษาชาวบ้านว่า
ว่าเรื่องของผัวเมียค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าเราอาจจะเป็นแมวก็ได้ท้ายที่สุดนะคะ
คือเราก็จ้องมองอยู่แถวรั้วบ้านเขาพอ